หลังจากที่เราทราบกันดีว่าพายุโนอึลเนี่ยเจาะเข้าไทยแต่ว่าส่วนหน้ามาแล้วนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาที่อำเภอเดชอุดมของอุบลราชธานีชาวบ้านเขาถ่ายคลิปออกมา
คุณผู้ชมโอ้โหฝนตกหนักมากแล้วก็เริ่มมีน้ำท่วมขังแล้วบางพื้นที่ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ครับ
นี่ฮะทั้งลมทั้งฝนพัดมาแบบนี้นะชาวบ้านออกไปถ่ายคลิปแล้วส่งมาให้ดูแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลเนี่ยฮะสี่ทุ่มที่ผ่านมาตรงเป๊ะเลยเนี่ย
ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเอาไว้ครับว่าเดี๋ยวจังหวัดทางภาคอีสานตอนล่างเช่นอุบลมุกดาหารอำนาจเจริญศรีสะเกษต้องรับมือกับฝนตกหนักและลมแรงที่จะเกิดขึ้นจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนโนอึล
ศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่เวียดนามตอนนี้นะแต่ว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็เริ่มมาแล้วครับ
ยาวไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบกันยายนนะฮะภาพที่ตามมาเนี่ย
อุดมนะเป็นถนนไปวัดแสงเกษมฝนก็ตกหนักแม้ว่าตกต่อเนื่องแล้วสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ฝนก็ก็ตกอยู่แล้วก็น้ำเริ่มท่วมขังเหมือนกันนะส่วนคลิปนี้เป็นสภาพถนนที่บริเวณหน้าปลายสนีของอเภอเดชอุดมนี่อันนี้ฮะนะฮะน้ำท่วมแล้วนะครับนี่สูงสักประมาณสักสามสิบเซนได้ก็สักถ้าเกิดว
ก็ล้มนะไฟฟ้าดับหลายหมู่บ้านแล้วก็เนี่ยฮะชาวบ้านเริ่มขนของหนีน้ำบ้างแล้วนะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้มีรายงานคนเจ็บหรือว่าเสียชีวิตซึ่งตอนนี้เนี่ยในกรุงเทพเนี่ยนะฮะเมื่อสักครู่ทีมงานได้ออกไปดูที่บริเวณหน้าสตู ฟ้าครึ้มแล้ว ฟ้าครึ้มและในกรุงเทพเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีนะครับนะอันนี้ก็เป็นการเตรีค่ะ ลมมาแล้ว ยมพร้อมเรื่องของสภาพอากาศกับพายุ